ท่านผู้ชมครับมีเรื่องของเด็กหญิงป หก คนหนึ่งน่าเศร้านะครับ
น้องอยู่ที่ปราจีนบุรี ก็นอนชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือ
ก็เล่นมือถือไปด้วยผมเชื่อว่าหลายคนต้องเคยทำแบบนี้ ใช่
แต่น้องโชคร้ายที่น้องถูกไฟช็อตเสียชีวิตคาที่นอน
ก็ไม่รู้ว่าจะสาเหตุจากอะไรอะแต่ถ้าไปดูสายชาร์จเนี่ย
น้องซื้อสายชาร์จมาจากร้านยี่สิบบาท ทุกอย่างยี่สิบ ซึ่งเขาเคยเตือนอยู่ ค่ะ
ว่าไม่มีคุณภาพ ถูกต้องอ่าเดี๋ยวไปดูนะฮะ
เขาเรียกไอ้ไอ้มันก็ไม่พูด เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่หรอก แกมีสติแกมีสติแก มือมันเนี่ย
นี่ครับ น้องไอซ์อายุ สิบสาม ปีนะครับ เด็กหญิงวิรสุดาภูลสวัสดิ์
น้องไอซ์เรียนอยู่ชั้นป หกครับท่านผู้ชมครับโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดปราจีนบุรี
เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยฮะเสียชีวิตบนที่นอนนะครับในบ้านพักนะ
แขนขวามีรอยไหม้แล้วตามร่างกายไม่ได้มีร่องรอยการถูกทำร้ายอะไรอย่างอื่นนะครับ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้ว บ้านหลังนี้เป็นบ้านของตานะฮะ
คุณตาชื่อว่านายชาลีไกรสิงห์อายุหกสิบสี่อยู่ด้วยกันสามคนก็มีตามียายแล้วก็น้องไอซ์นะครับที่เป็นหลาน
ก่อนเกิดเหตุน้องไอซ์ ตาบอกว่าออกไปจากบ้าน ไปซื้อขนมไปซื้อเครื่องดื่ม แล้วน้องไอซ์ก็เอาไปกินในห้องนอน
ก็นอนเล่นโทรศัพท์มือถือไปด้วยนะฮะ ตาก็ไปเรียกหลานเพราะตอนนั้นถึงเวลากินข้าวเย็นละ
แต่พอไปถึงเห็นหลานนอนแน่นิ่งถามอะไรก็ไม่ตอบตาก็เลยเอามือไปจับที่แขนของน้องไอซ์
ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมคุณเขียนมาสอน ตาถูกไฟดูด เนี่ยฮะ ตาถูกไฟดูดตาก็ดึงมือออกแล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยตรวจสอบ
แต่พอมาถึงก็พบว่าน้องไอซ์เสียชีวิตแล้วเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าถูกไฟช็อตเสียชีวิต
ตาบอกว่า ไม่ได้ส่งศพหลานไปชนะสูตรนะครับเพราะว่าจากการชนะสูตรเบื้องต้นเนี่ยแล้วก็ร่องรอยต่างๆรวมทั้งที่ตาก็ถูกไฟดูดเองด้วยก็เลยไม่ติดใจการเสียชีวิต
เชื่อว่าหลานเสียชีวิตเพราะถูกไฟช็อตจริงๆเนี่ยปลั๊กที่บ้านฮะ มันก็มีเหตุผลหลายอย่างที่เป็นองค์ประกอบนะ อ๋อค่ะ ใช่ใช่
เต้าเสียบไฟปลั๊กไฟสภาพการเสียบสายเนี่ยแน่นไม่แน่นยัง ไง เนี่ยมันทำให้ไฟรั่วไฟไหลออกมาได้หรือไม่นะครับและที่สำคัญก็คือคุณภาพของสายไฟและปลั๊กไฟ คืออย่างร้านยี่ อื ม ค่ะ
ทุกอย่างยี่สิบเนี่ยไม่ใช่ว่าจะซื้อไม่ได้นะฮะเดี๋ยวร้านเขาจะเดือดร้อน บางอย่างพอใช้ได้มันก็ได้แหละ แต่ของบางอย่างมันก็ไปซื้อแบบถูกๆมาใช้ไม่ได้ มันต้องของที่มีคุณภาพและได้มาตรฐานจริงๆไม่งั้นอันตราย ถูกต้อง ไม่จำเป็นต้องร้านยี่สิบบาทหรอกทุกร้านอะถ้าท่านไปซื้ออะไรที่มันเกี่ยวกับไฟฟ้าแล้วไม่ได้มาตรฐานไม่มีมาตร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

อันนี้เป็นสิ่งที่คุณตาเล่าให้ฟังนะครับ ค่ะ
บอกว่าน้องไอซ์เนี่ยเขามีสายโทรศัพท์มือถือที่เป็นสายชาร์จแท้เนี่ยอันนี้มีนะ
แต่ว่ามันเพิ่งเสีย สายชาร์จที่น้องไอซ์ไปซื้อมาใช้แทนเนี่ยเป็นสายชาร์จของปลอม
ซึ่งไปซื้อมาโดยที่ไม่ได้บอกผู้ใหญ่ ก็คงจะไปซื้อมาเองอาจจะไม่มีใช้
ไปซื้อตามร้านขายของทุกอย่างยี่สิบบาทอะไรอย่างนี้ ที่ไปซื้อมา
สายแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ ซึ่ง น้าบอกว่าก็ขอโทษตัวเองเนี่ย
เพราะว่าช่วงหลังน้าเนี่ยไปมีลูกมีลูกของตัวเอง
ก็เลยไม่ค่อยได้ดูแลน้องไอซ์เต็มที่เหมือนเมื่อก่อนนะ
น้องไอซ์ไม่มีพ่อมีแม่คอยดูแลเหมือนกับเด็กคนอื่นอยู่กับตายายมาตลอดนะฮะ
แล้วก็มีน้าเนี่ยคอยดูแลจนเรียกว่าน้าเนี่ยเป็นแม่
พอน้าไปมีครอบครัวมีลูกของตัวเองก็เลยไม่ค่อยมีเวลาให้
น้องไอซ์ก็อยู่กับตายายไปโรงเรียนไม่ได้ไปโรงเรียนก็เข้าสวนช่วยตาช่วยยายนะ
ก็เสียใจที่วันเกิดเหตุไม่มีใครสามารถช่วยน้องไอซ์ได้
พอตั้งแต่มี ตั้งแต่มีลูกของตัวเองมาก็ไม่ค่อยได้คุยกับเขา
เขาก็เห็นแม่แบบว่าเลี้ยงน้องก็ไม่ค่อยกล้าเข้าไปคุยกับแม่ด้วย
บางทีก็จะแอบเดินไปหาทีนึงจะไปติวสอบก็ถามอยู่ว่าสอบได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็บอกว่าได้อยู่แม่แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปติวเพิ่ม
แต่พอดีว่ามันมามีข่าวโควิดก่อนก็เลยโรงเรียนติวเขาก็เลยงดก่อน
ก็เห็นวันเมื่อวานเนี่ยค่ะอ่านหนังสือทำข้อสอบเอง
แล้วก็คงจะไปนอนพักแล้วคุยกับเพื่อนเพราะว่าเห็นข้อสอบกับที่ติวยังอยู่บนโต๊ะอยู่
ก็ที่บ้านนี่แหละนี่นะฮะบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
มาเห็นศพลูกสาวก็เข่าสุดเลย คือพ่อบอกว่าเนี่ยฮะ ไม่ได้มาหาลูกเป็นปีอะพ่อบอก
มาอีกทีเอา มารดน้ำศพลูก
นี่ฮะคุณพ่อก็ทำใจไม่ได้นะครับ มีรุ่นพี่ที่สนิทกับน้องไอซ์ชื่อน้องเดียนะครับ
บอกว่าน้องไอซ์ไปซื้อสายชาร์จมาจากตลาดคลองถมปราจีนบุรีเมื่อวันที่สิบสี่มีนาคมนะ
คุณเข็มมาสอนค่ะมาใช้ได้สี่ห้าวันเองนะคือน้องไอซ์เนี่ย
ได้ถ่ายรูปตลาดที่ไปซื้อ แล้วก็ตอนนั้นทักแชทมาหาพี่
รุ่นพี่อะบอกเอาอะไรไหม อ่าก็เลยรู้ว่าไปที่ไปซื้อที่ไหนมาอ่า ค่ะ
น้องเดียบอกว่ารู้จักกับน้องไอซ์มานานนะครับน้องไอซ์เป็นคนที่ เรียนเก่ง
ตั้งใจว่าจะเป็นหมอแต่ว่าทีนี้น้องไอซ์เขาก็เป็นคนที่ติดโทรศัพท์มาก
นะฮะ
อยากให้น้องไปสู่ภูมิภพที่ดีค่ะไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์
ว่าน้องอยากเป็นหมอ
อยากให้น้องไปเป็นหมอบนสวรรค์นะพี่ เพราะน้องเป็นคนที่ตั้งใจเรียนมาก
แบบไม่ค่อยเกเลอะ
น้องเป็นที่รักของทุกคนอารมณ์ดี
ก็จะตรงกับที่คุณน้าบอกอะว่าน้องก็
สายชาร์จโทรศัพท์มือถือของแท้ที่มากับโทรศัพท์มันเสีย
ค่ะก็คงไม่ทันบอกผู้ใหญ่ก็อาจจะอยากรีบใช้
กลัวไม่มีใช้ก็เลยไปซื้อเองไม่ทันให้ผู้ใหญ่พาไปซื้อ
มาก็มาชาร์จแล้วก็เสียชีวิตเพราะว่าการชนะสูตรเบื้องต้น
แพทย์ก็ระบุนะครับว่าเสียชีวิตจากการถูกไฟช็อต
แต่ว่าที่แน่นอนก็คือเขาเตือนมาตลอดว่าเวลาชาร์จโทรศัพท์มือ
ถืออยู่แล้วเนี่ยจะสายแท้สายไม่แท้ก็แล้วแต่ไม่ควรหยิบใช้ไปด้วย

เราก็ไม่รู้ว่าสายมันมาพาดมาโดนมาอะไรรั่วไม่รั่วยังไงนะคะ